ไลน์ข้อความเข้ามาสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะแล้วบอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง

ดังนั้นตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่ชัยนาฏก็อ่วมก็หนักเหมือนกัน
เพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธ
ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เข้าสู่ภาคกลาง
ปรากฏว่ามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
คุณดูสิปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะฮะ
คือเนื่องจากฝนตกหนักตอนบนของประเทศนะคุณนะ
ปริมาณน้ำเนี่ยวัดระดับในเขื่อนชัยนาธเขื่อนเจ้าพญาเนี่ย
ได้ สามพันเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ
ส่วนระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพญาวัดได้นะฮะที่ สิบเจ็ด เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร
เหนือกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะ
น้ำตอนนี้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนริมตลิ่งเหนือเขื่อนนะครับ
ส่วนท้ายเขื่อนน้ำท่วมไปแล้วฮะแล้วก็มีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
เป็นรายชั่วโมงเพราะว่ามันต้องมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนด้วยนะฮะ
ช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเขื่อนเจ้าพระยาได้เพิ่มอัตราการระบายน้ำ
สูงสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน
รองรับปริมาณน้ำฝนใหม่ด้วย
แล้วก็เพื่อชะลอน้ำเหนือไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
ส่วนส่งผลให้ท้ายเขื่อนระดับน้ำตอนนี้นะคุณนะ
เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
ล้นตลิ่งไปแล้วเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้ว

ก็มีการขึ้นธงแดงแจ้งเตือนเป็นวันที่สามแล้วนะครับ
โอ้โหนี่จากชัยนาฏวิกฤตขนาดนี้อ่า

ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพญาเหมือนกันเลย
แล้วเขาบอกว่าคันดินพังหลายจุดนะที่นน
ใช่แล้วอย่างหนึ่งมันมีเรื่องน้ำหนุนด้วยไงคุณ
น้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันก็สูงขึ้นแบบรวดเร็ว
แล้วก็มาเอ่อล้นคันกั้นตรงนี้ค่ะ
ไหลทะลักไปไปท่วมถนนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี

ต่อให้เจ้าหน้าที่เขาเอากระสอบทรายไปวาง
ไปซ่อมไอ้จุดที่พังวางแนวใหม่
เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจ

แนวคันกั้นน้ำตรงหลังพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์
ดูยาวไปจนถึงจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนนท์นะ

น้ำสูงประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะ

จุดนี้รถเล็กสัญจรผ่านลำบากมาก
นี่ดูสิเจ้าหน้าที่เขาต้องเร่งวางกระสอบทราย

อย่างที่ซอยพิบูลสงคราม สิบสาม หมู่บ้านบุรีรังสรรค์

ดูสิสภาพเนี่ยน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่เขาต้องสูบน้ำออก
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้ที่ถนนพิบูลสงคราม
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่นะคะครับ
ไปดูฝากฝั่งอีสานกันบ้างนะฮะ
ทั้งแม่น้ำชีลำน้ำพองเนี่ยนะฮะ
คือน้ำจากแม่น้ำชีจากชายภูมิขอนแก่นมหาสารคามตอนนี้

ดูสิโรงเรียนถูกน้ำท่วมไปหมดแล้วนะฮะ
แล้วก็ผนวกกับเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ระบายน้ำผ่านลำน้ำพอง

ลักเข้าท่วมหมู่บ้านรุ่มต่ำริมน้ำชีนะครับ
บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมห้าร้อยหลังคาเรือน
ในพื้นที่อำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอโพนทราย

ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรนะครับ
แล้วเมื่อกี้อย่างที่เห็นโรงเรียนวัดนาข้าว

ผู้สื่อข่าวสอบถามชาวบ้านบ้านดินดำที่อำเภอจังหาร

น้ำเริ่มล้นทะลักพนังกั้นแม่น้ำชี

น้ำไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว
ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคุณนะ
ตอนนี้น้ำท่วมบ้านสูงเมตรเจ็ดสิบแล้วนะฮะ
ส่งผลให้บ้านชั้นเดียวต้องอบพยพมาอาศัยเพลิงพักชั่วคราว
ส่วนบ้านสองชั้นยังมีเจ้าหน้าที่เข้าเวรตรวจตราอย่างใกล้ชิด
ส่วนการสัญจรใช้เรือเท่านั้นฮะนี่
คุณตาเองก็บอกโอ้โหได้แต่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
รอความช่วยเหลืออยู่ในบ้านเพราะออกไปไม่ได้นะครับ

กระแสน้ำไหลแรงกัดซะกระสอบทราย

ภายในห้างสรรพสินค้าจำหน่ายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุด
ของจังหวัดถนนสถิตนิมานการนะฮะ
เทศบาลเมืองวารินชำราบปรากฏว่านี่คุณ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีพนักงานเกือบร้อยคน
ต้องอยู่ดูแลทรัพย์สินภายในห้าง
มีการใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่กว่า หก ตัว
เร่งระบายน้ำออกแต่ระดับน้ำมันยังคงสูงขึ้นเรื่อยคุณผู้ชม
ดูคลิปความวุ่นวายภายในห้างขายของตรงนี้หน่อยนะฮะ
ตอนนี้น้ำจะตอนนี้น้ำ
ตอนนี้น้ำจะเข้ากับรถเข็นแล้วนะครับ
น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวที่ต่ำ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตัวนะครับ

คุณผู้ชมฮะขณะที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะฮะและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ
ก็มีจุดปฏิบัติการอยู่ใกล้กับอำเภอวาบรินชำราบ
ได้รับแจ้งจากญาติพี่น้องของพนักงานห้างดังกล่าวแล้ว

ต้องพายเรือส่องไฟฉายเข้าไปนะฮะ
นำเรือท้องแบนสามลำแล่นฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
แต่พอไปถึงนะคุณพบว่าบริเวณหน้าอาคารโชว์สินค้าเนี่ย
น้ำท่วมสูงเจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนเกือบเมตรแล้วนะฮะ
ซึ่งจากเดิมตัวอาคารสูงกว่าถนนสถิตนิมานการอยู่แล้ว หนึ่ง เมตรด้วยซ้ำคุณ
ขนาดสูงกว่าแล้วนะยกห้างสูงนะน้ำยังขึ้นได้สูงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ภายในห้างมีน้ำท่วมสูงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ
พนักงานพยายามช่วยกันนำกระสอบทรายปิดจุดที่แตกจุดที่รั่ว
ยังไม่ต้องการออกมาจากห้างเพราะว่าต้องช่วยกันดูแลทรัพย์สินภายในห้างก่อน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ถอนตัวออกมาก่อนนะฮะ
ก็รอว่าถ้ามีความช่วยเหลืออะไรนะแจ้งมาเลยบอกเลยเดี๋ยวเราด่วนเข้าไปเลยนะฮะ
ตอนนี้นะฮะยังมีชุดกู้ภัยของมูลที่สว่างบูชาธรรมสถานซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
ก็นำเรือมารอช่วยเหลือพนักงานในห้างอยู่แล้วจำนวนห้าลำนะครับ
ถ้าได้รับการร้องขอจากพนักงานแห่งนี้ก็จะสามารถนำคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ค่ะนี่เราอ่านข่าวน้ำท่วมทุกวันนะเราในฐานะที่เป็นสื่อเนี่ยก็ห่วงทุกๆคนทุกๆภาคจริงๆค่ะ